ดูเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของไทยวันนี้บ้างนะคะ
ก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเพียงหนึ่งราย
เป็นคนที่เดินทางกลับมาจากซาอุดีอาราเบียนะคะ
ก็เป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศอีกแล้ว
โดยแพทย์หญิงพันธ์ประพายงตระกูลผู้ช่วยโฆษ

โดยพาดหญิงพันธุ์ประพายงตระกูลผู้ช่วยโคสกสวบคลก็เปิดเผยถึงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดค่ะ
ผู้ติดเชื้อเพิ่มมีหนึ่งรายเป็นนักศึกษาชายอายุ ยี่สิบหก ปี เพิ่งกลับมาจากซาอุดิอาระเบีย
เข้าประเทศผ่านด่านประดังเบซาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ
จากนั้นก็ไปพักที่สถานกักตัวของรัฐในจังหวัดนราธิวาส การตรวจครั้งแรกไม่เจอค่ะ
จากนั้น ยี่สิบแปด พฤษภาคมเริ่มมีอาการไข้ไอเจ็บคอและหายใจลำบาก
ตรวจซ้ำทีนี้ก็พบว่าติดเชื้อจึงส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาสนะคะ
ขณะเดียวกันมีผู้รักษาที่หายแล้วและแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มได้ สิบหก ราย

ผู้ป่วยสะสมตอนนี้มี สามพันเจ็ดสิบเจ็ด รายค่ะ
รักษาหายแล้วรวม สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย
ยังคงรักษาในโรงพยาบาล ห้าสิบเก้า ราย และเสียชีวิตสะสม ห้าสิบเจ็ด ศพ
ผู้ช่วยโฆษกสบคยังบอกว่าแม้สถานการณ์จะดีขึ้นก็ยังย้ำค่ะ
ยกกาดสูงต่อเนื่องโดยเฉพาะการเข้าสู่การผ่อนปลนระยะที่สามแล้ว
จะเริ่มในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ยังคงต้องร่วมมือกันต่อไปนะคะ